คุณผู้ชมยังมีอีกหนึ่งเรื่องจังหวัดราชบุรีเราไปกันหน่อยดีกว่านะ
ใช่ค่ะคุณผู้ชมช่วงนี้สมุนไพรฮิตมากใช่ไหม
รู้กันดีว่าสรรพคุณต่างก็คือช่วยป้องกันโรคโควิดสิบเก้าอะไรต่าง
บรรเทาอาการอะไรได้บ้างหลังจากที่เราได้รับเชื้อไป
มีอะไรบ้างฟ้าทลายโจรมีกระชายมีขิงใช่ไหมคะ
แต่ว่าล่าสุดค่ะมีผลวิจัยออกมาที่จังหวัดราชบุรี
มีคนนำสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดเตรียมจะออกมาแจกจ่ายให้กับคนในชุมชน
แต่สมุนไพรที่ว่านี้คืออะไรไปหาคำตอบกันค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมสมุนไพรที่ว่าเนี่ยที่บอกไปว่า
มันจะสามารถช่วยต้านโควิดสิบเก้าได้ก็คือ
ต้นโกรธจุลาลำพาค่ะหรือต้นเง่นะคะ
ที่ตำบลกรับใหญ่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี เขาเพาะต้นโกดจุลาลำพาหรือต้นแง่เนี่ยหรืออีกชื่อหนึ่งชาวจีนแคะเขาจะเรียก
ต้นผู้เกี๊ยงนะคะเขาจะเตรียมนำไปแจกจ่ายให้กับชาวบ้านชุมชนในนั้นน่ะ
เพื่อจะนำไปปลูกต่อแล้วก็บริโภค หลังจากที่มูลนิธิชีววิถี
เปิดเผยผลงานของคณะวิจัยจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบีย
และมหาวิทยาลัยวอร์ชิงตันพบว่า ของต่างประเทศเลยนะ
พบว่าต้นโกดจุลาลำพาสมุนไพรเนี่ยนะสามารถต้านเชื้อโควิดได้ในห้องปฏิบัติการ
เขามีการทำการทดลองมีการวิจัยไง
โดยคุณวีรยุทธ์สิริทองเกษตรประธานชมรมจีนแคะห้วยกระบอกก็เล่าให้ฟังนะคะ
บอกว่าในอดีตนะต้นเง่เนี่ยนะ
นับว่าเป็นสมุนไพรที่ชุมชนชาวจีนแคะตลาดห้วยกระบอกเขาจะนิยมปลูกกันเอาไว้ตามบ้านเรือน
ด้วยเขามีความเชื่อกันว่ามันเป็นสมุนไพรที่มีประโยชน์มาก
ต้นเง่เนี่ยนะคะก็เป็นหนึ่งในส่วนประกอบของตำรับยาแผนไทยหลายตำรับด้วยนะ
และเท่านั้นยังไม่พอต้นโกดจุลาลัมพาหรือต้นเง่นี้สามารถนำมาปรุงเป็นอาหารได้ทั้งคาวและหวาน
โดยใช้ส่วนยอดของต้นนะคะอย่างที่เราเห็นกันนำมาทำเป็นขนมหวานอย่างอะไรรู้ไหม
ขนมเง่ปั้น ใช่ไหม เฮ้ยผมจำได้แล้ว ที่จังหวัดราชบุรี
เราเคยเล่าข่าวเนี่ยต้นขนมเง่ที่เอามาปั้นแบบนี้
ทานกับน้ำชา ถูกต้องเนี่ยขนมเง่ปั้นนี่แหละแล้วก็นำใบไปตากแห้ง
เอามาชงเป็นชาแบบที่คุณชนะบอกเลย ได้หมดเลยเอาไปประกอบอาหาร
ก็ได้เป็นอาหารคาวก็ได้ทำเป็นขนมทำเป็นใบชาก็ได้
และสำหรับท่านใดที่สนใจโกรธจุลาลัมพาหรือต้นเง่รวมไปถึงต้องการจะชิมขนมเง่ปั้นเนี่ยนะคะ
เป็นขนมโบราณของชาวจีนแคะก็ติดต่อเพิ่มเติมไปได้ที่ เฟซบุ๊ก ชมรมจีนแคะห้วยกระบอกได้นะคะ
คืออันนี้ทางจังหวัดราชบุรีเนี่ยเขาไปศึกษาข้อมูลมานะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีอะไรออกมารองรับว่ามันสามารถต้านหรือว่าป้องกันโควิดสิบเก้าได้จริง
แต่ว่าเขาก็ศึกษามาว่าทางมหาวิทยาลัยในต่างประเทศเขาวิจัยว่ามันป้องกันได้ในห้องปฏิบัติการ
มันมีสารนั่นแหละเอาเป็นว่าเดี๋ยวรออาจจะมีการทำการวิจัย
อะไรต่างเพิ่มมากขึ้นในประเทศไทยแล้วเดี๋ยวถ้ามีความคืบหน้ายังไง
เดี๋ยวเอามาฝากกันนะคะ เอาเป็นว่าถ้าจะทานแนะนำแบบนี้ทานแต่พอดี
ทานแบบที่เขาแนะนำ เอาเป็นว่าทานเป็นแบบสมุนไพรอะได้
เหมือนทานผักผลไม้ คือทุกอย่างอะครับคุณผู้ชม
อะไรที่มันว่าดีเนี่ยให้ทานแต่พอดีจริง
อย่างมันมีความพอดี ไม่มากไปไม่น้อยไป ถูกต้อง
บางคนเป็นกังวลแล้วไปทานเยอะเกินไปอันนี้ มาก ใช่ บางคนทานเยอะไง
ไม่ได้ทานแต่ใบนะทานรากทานดินที่ปลูก
ทานดินที่ปลูกก็จะกบบ้าแล้วไปกินดินทำไมเรา เอาไม่ได้มาก